แล้วแววว่าเอ๊ะจะเป็นเรือนหอหรือเปล่า

ซึ่งบ้านเนี่ยราคาหลายล้านทีเดียวแอบเข้าไปส่องราคาแล้วนะคะ
เออแล้วก็แถมในรายการสามแซ่บนะ
เจ้าตัวยังประกาศว่าอยากมีลูก
แล้วก็อยากสัมผัสวิถีคุณแม่แบบคนอื่น

คือยืนยันเสียงแข็งเลย
ไม่ออกเราเป็นผู้หญิงเราต้องนั่งเฉยสวยกว่า
คุณเอ็กเขามีที่แต่เขาจะให้เป็นเรือนหอก็ไม่รู้

แบบแบ่งมาให้น้องเอน้องบีก็ได้คนละแปลง
ก็บีแต่งงานแล้วบีก็ได้ไปสร้างบ้าน

ลงเสาเอกแล้วเหรออะไรอย่างนี้ สร้างไว้ก่อนหรือเปล่า
ก็เห็นคุณเอกเขาก็ดูไว้อยู่อะค่ะ

อยู่มันก็เป็นภาวะไม่รู้เป็นฮอร์โมนหรืออะไรนะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีรักอีกชนิดนึงอะไรอย่างนี้

ไปทางที่แอนอยากจะไป อ๋อพี่แอนค่ะ สู้ๆค่ะ

ออกกำลังกายเยอะน่าจะมีได้นะคะ

ไปเจอน้องลูก้าในงานแต่งเจนี่แน่
ของคุณพอลล่าหลงรักเด็กมากเลย
ช่วงนี้ซ้อมเลี้ยงหลานลูกเพื่อนเอาไว้คล่องมือก่อนนะคะ